อีกเรื่องหนึ่งนะคะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ
เป็นเหตุที่ตำรวจนครบาลโชคชัยได้จับเยาวชนชายอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี ห้า คนค่ะ
ก่อเหตุทำร้ายร่างกายและชิงทรัพย์สาวประเภทสอง

บอกว่าต้องการที่จะชิงโทรศัพท์มาเพื่อที่จะลบคลิปเท่านั้น
นี่แหละค่ะก็เป็นเยาวชนชายห้าคนอายุตั้งแต่สิบสามถึงสิบแปดปี
ถูกตำรวจนครบานโชคชัยติดตามจับตัวมาดำเนินคดีได้
หลังก่อเหตุปล้นโทรศัพท์มือถือสาวประเภทสองบริเวณตลาดโชคชัยสี่เขตวังทองหลาง
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จากการตรวจสอบหนึ่งในผู้ต้องหาก็สารภาพว่า
ตัวเองทำงานอยู่บาร์โฮสก่อนเกิดเหตุก็ดื่มเหล้าจนเมาไม้มากมายนะคะ
ขณะที่เดินออกจากร้านก็พบกับผู้เสียหายก็คือสาวประเภทสอง
ก่อนที่จะขึ้นแท็กซี่ไปด้วยกันด้วยความเมาก็หลับตลอดทางแล้วค่ะ
มาอีกครั้งก็พบว่าตัวเองนั้นนอนร่างกายเปลือยเปล่าอยู่กับผู้เสียหาย
ผู้เสียหายก็ข่มขู่บอกว่าได้ถ่ายรูปและคลิปเอาไว้แล้ว
แล้วก็จะไปโพสต์ในสังคมสื่อโซเชียลมีเดีย
วันเกิดเหตุก็เลยนัดหมายกับผู้เสียหายมาที่ตลาดโชคชัย
เพื่อขอให้ลบรูปภาพและคลิปออกแต่ผู้เสียหายไม่ยอมค่ะ
ก็เลยมีปากเสียงกันเกิดเหตุรุมทำร้ายร่างกาย
เพื่อที่จะแย่งโทรศัพท์มือถือไปไปลบ
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาทำร้ายหรือว่าปล้นเอาทรัพย์สินเลยค่ะ
ผมก็ขอลบรูปแต่เขาไม่ลบ ผมก็ชวนเขามานอนกับผม ผมบอกเขาว่าห้องผม
แค่ต้องการข้อมูลที่อยู่ในโทรศัพท์ครับ
ก็เป็นเสียงหนึ่งในผู้ต้องหาที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติม
บอกว่าตำรวจได้สอบสวนผู้เสียหายและพบข้อพิรุธหลายอย่าง
รับสารภาพว่าให้ข้อมูลบางข้อมูลที่ไม่เป็นข้อเท็จจริงกับตำรวจ
จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาแจ้งความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงาน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งฟ้องศาลไปแล้วเมื่อวันที่ แปด มีนาคม
สารสั่งจำคุกหนึ่งเดือนปรับ สามพัน บาท
แต่โทษให้รอลงอาญาสองปี
หลังจากนี้จะนำผู้ต้องหาทั้งหมดส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ